ทำให้ผู้หญิงที่ขับกระบะเนี่ยต้องหักหลบกระทันหัน
จังหวะหักหลบไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้านะคะ
อาการบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้
ไปดูเหตุการณ์ตอนที่พลเมืองดีเขาขี่รถไล่บิ๊กไบท์คันนี้กันหน่อยค่ะ
ตามไปตลอดทางเลยนะคะแต่คนขี่บิ๊กไบท์นี่ก็คือไม่ลดความเร็วเลยค่ะขี่หนีอย่างต่อเนื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีนะคะ คลิปนี้เนี่ยมีข้อความเขียนระบุเอาไว้ด้วยบอกว่ารถ
กรยานยนต์คันนี้ขับตัดหน้ารถยนต์คันหนึ่งจนทำให้รถยนต์คันนั้นเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ขับหนีมา
บอกว่าฝากแชร์หาตัวคนขี่บิ๊กไบท์หน่อยทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่ห้าเจ็ดเก้าห้าแสดงตัวด้วย
ตัดหน้ารถกระบะเป็นลูกผู้ชายทำแล้วต้องกล้ารับผิดทำผิดต้องยอมรับผิดไม่ใช่หนี
คนอื่นเขาเดือดร้อนจิตใจทำด้วยอะไร
แต่ว่าในเวลาต่อมาก็มีคนรายงานว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะเป็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่แฟนของผู้เสียชีวิตนะคะนายนัทพลพรมทาบอกว่า
แฟนเขาที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านางสาวฉันฮาไทยเอี่ยมสังทองหรือว่าน้องแพลวอายุ ยี่สิบสาม ปี
เธอเลยหักรถหลบแล้วรถก็พุ่งชนเสาไฟเกาะกลางถนนแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานตามจับตัวคนขี่บิ๊กไบค์อยู่นะคะ
ปรากฏว่าพอเอาทะเบียนรถไปเช็คแล้วเนี่ยเป็นทะเบียนปลอมด้วยค่ะ
เพราะตรวจสอบไปแล้วทะเบียน หนึ่งกไก่กไก่ ห้าเจ็ดเก้าห้า เป็นทะเบียนของรถยี่ห้ออื่น
ใครมีเบาะแสใครรู้จักหรือใครที่รู้ตัวว่าคุณคือคนนั้น

เขาก็รู้แหละเพราะเขาหนีเนี่ยตั้งใจหนีเลยนะฮะ